คาดคิดนะครับว่าคนในชุมชนเดียวกันแท้
แล้วผู้เสียหายบอกว่ารู้จักผู้ชายคนนี้ตั้งแต่เธอยังเล็ก
ตอนนี้คนก่อเหตุอายุประมาณสักห้าสิบวัยกลางคนแล้ว
ด้อมด้อมมองมองส่องตาผ่านรูแอบดูคนอื่นอาบน้ำ

แล้วหนักกว่านั้นคือช่วยตัวเองไปด้วยครับ
ล่าสุดหลักฐานมัดตัวชัดเจนฮะ
นี่ครับคือผู้หญิงควงกันไปเลยฮะ
แล้วเอาไม้ถู พื้นไม้ ม็อบสีขาวๆเนี่ยไม่ได้ ทำอะไร
เอาไปด้วยครับป้องกันตัวไว้ก่อน
แล้วก็กันตัวผู้ชายอายุห้าสิบปี
คนนี้ครับที่ลูกศรสีแดงชี้เนี่ยฮะ
คือก่อนหน้านั้นเขาเอาตาไปแนบกับรูไม้ตรงนั้น

ซึ่งตรงจุดนั้นมันสามารถมองเห็นได้ว่า
คนกำลังทำอะไรแล้วบางทีมันเป็นแหมกิจธุระส่วนตัว
อาบน้ำอาบท่าเองก็ไม่ปลอดภัยพอเจอแบบนี้นะครับ
ถามว่ามาขโมยของหรือเปล่าเขาบอกไม่ได้ขโมย
หลังจากนั้นทั้งถามทั้งซักไม่ตอบครับ
ยืนยิ้มท่าเดียวเลยครับคุณผู้ชมพี่มิ้วครับ
เหตุการณ์นี้ผู้เสียหายบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะ
เพราะผู้ชายคนนี้มาทำแบบนี้หลายครั้ง
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เลยครับ
บ้านผู้เสียหายอยู่ในพื้นที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร
ไปเจอผู้เสียหายนี่นะฮะบ้านของเธอ
วันนี้เธอเดินพาเราไปดูเลยแต่ละจุดแต่ละจุด
เสื้อแดงคนนี้แหละครับเธอบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ย
ชื่อว่าในสั้นเป็นช่างไฟ
แล้วชอบแอบมองเข้าไปในบ้านและช่วยตัวเองด้วย
แล้วบางทีคนในบ้านเขาอาบน้ำอาบท่า
ทำธุระส่วนตัวอยู่ก็เลยรู้สึกไม่ปลอดภัย

ถามว่าที่ผ่านมาได้แจ้งตำรวจไปบ้างหรือยัง
เขาบอกว่าเคยแจ้งไปแล้วแต่ว่าไม่มีหลักฐาน
รอบนี้ก็เลยถ่ายคลิปได้นะครับ
คืนที่เกิดเรื่องเธออาบน้ำอยู่
แล้วได้ยินเสียงเหมือนคนเดินรอบบริเวณหน้าห้องน้ำ

ผู้หญิงกำลังอาบน้ำเสียงก็แก๊ก
เปิดประตูเหลือไปดูเฮ้ยมีใครหรือเปล่า

แต่เห็นหลังแว๊บเดินหายเข้าไปทางหน้าปากซอย
ก็เลยไปเรียกพี่แล้วชวนกันไปดูหน่อยซิ
ไปจับให้ได้หน่อยว่ามีคนแอบดูจริงหรือเปล่า
หลังจากนั้น ก็เกิดเหตุการณ์แบบในคลิปเนี่ยแหละฮะ

คนข้างบ้านชอบมาบอกว่าเห็นเขามายืนแอบดูบ่อย
เราก็เลยสงสัยว่ามันเห็นเหรอเราก็เลยลองไปยืนปีนดู
แต่จริงแล้วมันก็เห็นไม่ค่อยเยอะเท่าไห
แต่คนมันโรคจิตอะพี่เขาก็จะมาแอบดู
น่าจะโดนทุกบ้านนะพี่เพราะว่าเขาปั่นจักรยานตอนกลางคืนตลอดเวลา
เหมือนเขาจะปั่นไปเรื่อยหาดูไปเรื่อยพี่

ผู้เสียหายคิดว่าคนก่อเหตุน่าจะสภาพจิตใจไม่ค่อยปกติ
รู้จักกันมาตั้งแต่ตัวผู้เสียหายยังเล็กนะฮะ
คืออยู่ในชุมชนเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เคยเห็นหน้าค่าตากันอยู่นี่แหละ
ทุกคนรับรู้เรื่องเจอปัญหาแบบนี้คล้ายกัน

ดังนั้นก็เลยแจ้งผู้นำชุมชนแล้วครับว่า
คงจะต้องประสานครอบครัวหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รับตัวไปดูแลตรวจสอบหน่อยสภาพร่างกายและจิตใจ

ก็จะต้องบำบัดรักษาตามขั้นตอนต่อไปนะฮะ
ก็ปล่อยไว้ไม่ได้อะเนาะแบบนี้